ฉันก็เลยอยากเล่าเรื่องทนายตั้มเพราะว่าจริงวันนี้หลายคนรอนะ
หลังจากที่เมื่อวานทนายตั้มโพสต์แล้วก็มีแฮชแท็กว่าจันนี้รู้เรื่อง
เพราะว่าได้คุยกับคนสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้ใช่ไหม

ปรากฏว่าตอนประมาณเก้าโมงนิดทนายตั้มโพสต์แล้วค่ะ
นี่โพสต์รูปนี้มีทนายตั้มฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
แล้วฝั่งขวานั่นใครพี่ดายศพี่ของคุณตังโม
แล้วก็ที่เบลอนั่นมีลูกสาวตัวน้อยนั่งอยู่ด้วยลูกสาวของคุณดายศนั่นเองนะ
เพราะว่าทุกคนจับจ้องเลยฮะทนายตั้มนัดเวลาไว้เก้าโมงเช้า
จะเปิดเผยเรื่องราวและจะมีบุคคลสำคัญมา
แล้วพอเก้าโมงนิดเก้าโมงหนึ่ง สองนาทีเองนะ
ก็เนี่ยเปิดเผยภาพนี้มาโอ้โหแป๊บเดียวคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในในเฟซของทนายตั้มเนี่ยเป็นหมื่นๆอะ
เพียบมากค่ะแล้วเนี่ยดิฉันก็ดูในโพสต์
เพราะว่าอยากรู้ไงว่าเอ๊ะนี่ใช่ไหมคือคนสำคัญที่ทนายตั้มบอกเอาไว้
ใช่ไหม คือทนายตั้มบอกว่าในโพสต์นี้นะคะ
ถึงแม้แม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว
แต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายของตังโมและเป็นผู้เสียหายคนนึงทนไม่ไหว
ขอร่วมตามหาความจริงกับผมเพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาว
พรุ่งนี้หมายถึงวันอังคารนะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้เวลาเก้าโมงผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจ
เพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีและขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่
พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่สนใจเรื่องเงิน
ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะสู้ไปด้วยกัน
แล้วแฟนคลับน้องตังโมพร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมครับ
อันนี้ทนายตั้มถามนะคะแล้วก็แฮชแท็ก
แฮชแท็กว่าหยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์
แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโม
นะครับนี่โพสต์ออกมาคนเข้าไปถาม
พี่ดายศใช่ไหมจะเป็นบุคคลสำคัญใช่ไหมพี่
ทนายตั้มตอบหน่อยทนายตั้มตอบหน่อย อืมแต่ทนายตั้มวันนี้ไม่น่าจะมีเวลาตอบอะไรมาก ค่ะ
เพราะทนายตั้มไปทำคดีอื่นแล้วก็ขึ้นสารอยู่
ใช่ค่ะเห็นทนายตั้มบอกว่าโอ้นี่คนโทรมาหาผมเพียบเลย
กลัวว่าแบบว่าผมอยู่ในศาลอยู่อะนะ ทีนี้ถ้าเกิดย้อนไปดูเมื่อวานนะคุณผู้ชมใช่ฮะ
ทนายตั้มเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้โพสต์หนึ่งบอกว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับน้องตังโมเนี่ยมาคุยกับผมแล้วก็แฮชแท็กจันนี้รู้เรื่อง
เนี่ยค่ะพอนักข่าวของเราเห็นแล้วก็เลยติดต่อไปคุยกับทนายตั้ม
ทนายตั้มก็บอกนะบอกว่าเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
มีผู้ใหญ่คนนึงตอนนี้ขอไม่เอ่ยชื่อนะ
เดินทางมาหาผมคุยเรื่องคดีน้องตังโม
ทนายตั้มบอกว่าจากการที่คุยกันเนี่ย
ข้อมูลของผู้ใหญ่ท่านนี้นะเป็นประโยชน์กับรูปคดีมากเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังหน่อยค่ะ ตอนที่ทนายตั้มคุยกับนักข่าวของไทยรัฐค่ะ ข้องกับทาง น้องแตงโมนะครับมาเข้ามาพบผมเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็คงจะเปิดตัวแล้วก็คงจะได้มีอะไรที่สำคัญ

แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขา เขาต้องการหาความเป็นธรรมให้กับทางน้องแตงโม
เราก็ย้อนซะหน่อยนะว่าทนายตั้มในช่วงวันสองวัน
โพสต์อะไรบ้างนะครับอันนี้เราค่อยย้อนลงไปนะฮะ

ใช่ค่ะหลังจากโพสต์ว่าบุคคลสำคัญใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยทนายตั้มก็โพสต์เพิ่มเติมอีกนะ
บอกว่าผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนนึง

แจ้งมาว่ามีคนคนนึงเวลาไปเที่ยวเนี่ย
มักจะมีพฤติกรรมหยอดยาให้ผู้หญิงหมดสติ

บุคคลปริศนาคนนั้นเขียนมาบอกว่า
เพื่อเป็นข้อมูลที่พี่ไม่รู้ครับแต่น่าจะรู้แล้วล่ะพี่
แล้วบอกเป็นคนที่ไปเที่ยวจุดบอกชื่อมานะ
เป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหยอดยาผู้หญิง
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไอ้จุดดำนะเห็นไหม ใช่ค่ะ

แต่ทนายตั้มเอามาโพสต์แบบว่าขอปิดชื่อไว้หน่อย
แล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่รู้เลยเคยมีข่าวเหรอ

เคเพื่อนในแก๊งเนี่ยแจ้งมาหมายถึงแก๊งเขานะ
ไม่ใช่แก๊งจุดก็เป็นเซ็นเซอร์สีแดงเนี่ยค่ะ
ทนายตั้มก็ถามว่ามีหลักฐานอะไรไหม
คนนั้นบอกว่าอันนี้ไม่มีเลย

นายตั้มถามกลับไปเพื่อนของน้องพอจะออกมาแฉได้หรือเปล่า
บุคคลปริศนาที่ส่งข้อความมามาคุยกับทนายตั้มบอกว่า
เพื่อนไม่กล้าแฉครับ
แต่ทนายตั้มเอาแชทข้อความนี้มาลงไว้ในเฟสของทนายตั้มนะ
ใช่ค่ะหลังจากโพสต์นี้แล้ว
นายตั้มก็โพสต์ต่อไม่หยุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยโพสต์แบบนี้คุณ
บอกว่ามีข้อมูลวงในว่า
พลตำรวจตรีนอนหนูจุด
ขายข้อมูลความลับการสืบสวนคดีน้องแตงโมให้กับบุคคลภายนอก
ฝากผบตรตรวจสอบด้วยนะคะ
นะครับแล้วมีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลย
ทนายตั้มก็คอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นเหล่านั้น
บอกว่านี่เดี๋ยวพลตำรวจตรีนอต้องเตรียมหานายคนใหม่เกาะได้เลยนะฮะ
แล้วก็มัวแต่ไปสืบคนอื่นระวังโดนตำรวจอื่น
เขาสืบกลับเรื่องเผยความลับราชการบ้างนะ

เข้าไปทักทายทนายตั้มเหมือนกันบอกว่าขอบคุณทนายตั้มมากเลยนะคะ

ทนายตั้มเขาก็ตอบกลับคุณแอนนาบอกว่าสู้ไปด้วยกันครับแอนนา

มีมีเมื่อกี้นี้ดิฉันเข้าไปดูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
นายตั้มบอกว่าตอนนี้โพสต์เก่าผมเมื่อปีห้าแปด

ถ้าเพจผมโดนปิดไปเนี่ยฝากตามเพจใหม่ผมด้วยละกัน
ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าทนายตั้มโพสต์เรื่องราวแบบนี้มารัว
แล้วไม่รู้ว่ามีใครไปแจ้งรีพอร์ตอะไรย้อนหลังหรือเปล่าด้วยนะคะ
ทีนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาพอเก้าโมงหนึ่งนาทีสองนาที
ทนายตั้มได้มีการโพสต์ภาพกับพี่ชายของคุณแตงโมใช่ไหม

ทีนี้ครับคนก็เข้าไปถามมากมายว่า
พี่ดายศจะเป็นบุคคลสำคัญทางคดีที่ทนายตั้มเปิดเผยมาใช่ไหม
เราก็อยากรู้เราก็กริ้งกลางต่อสายถึงทนายตั้ม
ทนายตั้มเนี่ยตอบคำถามเราสั้นมากคุณแค่ประโยคเดียวสองประโยคเท่านั้นเองนะฮะ
เพราะเราถามทนายตั้มคนในรูปที่ทนายตั้มโพสต์เนี่ย

ฟังเสียงคำตอบของทนายตั้มสักนิดหนึ่งฮะ
ใช่แล้วครับเป็นพี่ชายแตงโมกับลูกสาวของพี่ชายเขา
ติดศาลอยู่ต้องต้องหลังเที่ยงอะโอ้โหนักข่าวโทรกันบานเลย

เราก็โทรไปจะถามต่อนะทนายอะไรอย่างนี้
ไม่ทันได้อ้าปากถามเลยนักข่าวของเราไม่ทันได้อ้าปากถามเลย
ทนายตั้มบอกโอ้โหนี่คนโทรมาเพียบเลย
บานเลยพี่จะโดนสารด่าอยู่แล้ว

ทีนี้ต้องรอฮะทนายตั้มจะว่างช่วงบ่าย

บ่ายวันนี้ทีมข่าวของเราซักทนายตั้มแน่นะครับ
ค่ะ ส่วนพี่ดายศเนี่ยทีมข่าวก็โทรไปถาม

ว่าพี่ดายศจะเป็นบุคคลสำคัญใช่ไหม

ใช่นี่ตอนที่นักข่าวของเรา

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่โทรไปถามเนี่ยนะ
คือพี่ดายศก็พูดแหละบอกว่าพวกรายละเอียดคดีเรื่องอื่นเนี่ยนะ
คือผมยังไม่ขอให้ข้อมูลอยากให้คุยกับทนายตั้มดีกว่า
เพราะว่าเราก็ถามไปไงว่าแบบพี่ดายศถามจริง
พี่ดายศเชื่อไหมคะว่าทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นการสรุป
แบบที่ตำรวจบอกเบื้องต้นนะว่าเป็นอุบัติเหตุ อ่า
ประโยคที่พี่ดายศตอบมาเนี่ย ว่าเชื่อตำรวจหรือเปล่า
มีนะ เชื่อหรือไม่เชื่อทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่ามันน่าเชื่อหรือเปล่า ความจริงเนี่ยมันต้องมี ใช่ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับคุณแม่ได้เคลียร์กับคุณแม่หรือยัง
พี่ดายศตอบข้อมูลที่แบบโอ้โหทำให้นักข่าวของเราเอ๊ะเหมือนกัน
เราต้องเอามาให้คุณผู้ชมได้รู้กันว่าพี่ดายศตอบว่าอะไร
พี่ยายศตอบว่าแม่เดินตามเล่กลของฝั่งนู้นเยอะ
แม่ตามไม่ทันพวกเขาหรอกแม่เนี่ยคิดตามไม่ทัน
คุณผู้ชมดูสินี่คือคำตอบของพี่ดายศที่ตอบมานะครับ
แล้วเราก็ถามอีกนิดนึงพี่ดายศ รายละเอียดเรื่องคดี

พี่นายศบอกว่าผมยังไม่ขอให้ข้อมูลครับ
แล้วเราก็ถามพี่ดายศพี่ดายศเป็นบุคคลสำคัญที่ทนายตั้ม

พี่ดายศตอบว่านี่ต้องคุยกับทนายตั้มดีกว่าครับ

คำตอบสั้นของพี่ดายศนะให้สัมภาษณ์กับเรา
ประมาณแค่กี่นาทีเองสามนาที

นะฮะและประโยคสุดท้ายที่พี่ยายศเขาพูด
ก็คือบอกว่าพวกเราขอให้นะขอให้ช่วยเถอะ
ช่วยในการทำคดียืนยันที่จะขอสู้
เพื่อน้องโมให้ถึงที่สุดนะฮะ
หลังจากนี้พี่ดายศยังยืนยันว่าจะสู้เพื่อแตงโมต่อใช่ไหมคะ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

ธิดายศบอกว่ายืนยันจะขอสู้เพื่อน้องโมให้ถึงที่สุดนะครับ เนี่ยค่ะแล้วก็
ดิฉันเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของพี่ดายศเดชจบเนี่ยนะคะ
เมื่อตอนหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะพี่ดายศก็โพสต์เป็นรูปของ
ของคุณตังโมตอนเด็กรูปใส่ชุดไทย
ใส่สบายแล้วก็ยกมือไหว้อยู่
เรามาช่วยตามหาความยุติธรรมเพื่อน้องโมกันนะครับ

ก่อนหน้านี้พี่ดายศเขาก็โพสต์เกี่ยวกับข่าวนี่แหละครับ
ภาพข่าวต่างที่ปรากฏในสื่อ
เพราะว่าพี่ดายศเขาก็ต้องติดตามข่าวสาร
ทางคดีเอาข่าวนี้ไปโพสต์เหมือนกัน
พี่ดายศโพสต์กรณีที่พังงะเจอกระเป๋าปริศนา
อะไรแบบนี้นะครับกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ติดแฮชแท็กความยุติธรรมแฮชแท็กความจริง
แท็กคนผิดคนปกปิดต้องได้รับกรรมที่ทำไว้
แฮชแท็กกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับ
อันนี้พี่ดายกเขาก็ติดตามข่าวสารนะรวมถึงนี่ด้วย
ด่วนคลิปแตงโมตกน้ำที่ดายศเขาเอาไปแชร์เหมือนกันนะ

นี่คือความเคลื่อนไหวของทนายตั้มที่เปิดเผยภาพของพี่ดายศมา
เราก็โทรหาทั้งทนายตั้มและพี่ดายศออกมา

เดี๋ยวตอนบ่ายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราโทรหาทนายตั้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ